เรื่องราวความอัศจรรย์เกี่ยวกับพระพุทธรูปหน่อยจริงก็มีให้เห็นกันอยู่เยอะแยะมากมายเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอิทธิฤทธิปฏิหารต่างนะคะ
วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของพระลอยน้ำ

คุณผู้ชมครับเรื่องราวความอัศจรรย์เกี่ยวกับพระพุทธรูป
ก็มีปรากฏให้เห็นกันอยู่มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ต่าง
เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวอัศจรรย์เกี่ยวกับพระลอยน้ำกัน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกกับการพบพระลอยน้ำที่จังหวัดมหาสารคาม
ช่างเป็นเรื่องราวสุดอัศจรรย์จริงที่สร้างเสียงฮือฮา
ให้กับเหล่านักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้อย่างมากจริงๆ
ก็เพราะนักศึกษาของที่นี่เขาพบเห็นรูปปั้นพระพุทธรูป
กำลังลอยน้ำออกไปจากใต้ถุนของอาคาร
ซึ่งเจ้าของคลิปได้เล่าว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่จังหวัดมหาสารคาม
ต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักจากมรสุมพายุจึงทำให้เกิดน้ำท่วมทั่วพื้นที่
โดยขณะนั้นเป็นตอนที่พวกเขากำลังมาเรียน
แต่จู่ๆพวกเขาก็พบพระพุทธรูปกำลังลอยน้ำอยู่
พวกเขาจึงพากันมาดูและถ่ายคลิปไว้ ส่วนสาเหตุที่พระลอยน้ำได้
พวกเขาคาดว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระม็อกอัพที่ทำจากโฟมก็เป็นได้
ไปต่อกันที่เรื่องราวอัศจรรย์
พบหลวงพ่อบ้านแหลมลอยกลางแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดอัศจรรย์จริงๆเมื่อชาวบ้านพบเห็นพระพุทธรูป
หลวงพ่อบ้านแหลมกำลังลอยน้ำอยู่ในแม่น้ำแม่กลอง

ได้ถ่ายเอาไว้ได้เป็นภาพที่องค์พระพุทธรูปหลวงพ่อบ้านแหลม
กำลังลอยทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากขึ้นไปทางท่าน้ำ
จนชาวบ้านร่วมใจกันพาหลวงพ่อบ้านแหลมขึ้นมาจากแม่น้ำเพื่อตรวจสอบ
เมื่อตรวจสอบพบว่าท่านไม่ใช่พระพุทธรูปที่ทำจากเนื้อทองเหลือง
แต่ทำจากเรซินชาวบ้านจึงเชื่อกันว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้ท่านลอยน้ำได้
แต่ชาวบ้านอีกหลายคนก็เชื่อว่าเรซินก็มีความหนักการจะลอยน้ำได้
คงเป็นเรื่องยากนี่คือปาฏิหาริย์จากหลวงพ่อบ้านแหลมเป็นแน่แท้
เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ